คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุ
นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
กรสินมีอุบัติเหตุรถตู้กู้ภัย
พุ่งชนรถยนต์ที่จอดรอผ่านด่านตรวจของตำรวจ

ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นหน้าโรงเรียนยางตลาดวิทยาถนนสายยางตลาดขอนแก่นในพื้นที่อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ที่เกิดเหตุพบรถตู้ของ
ชนท้ายกับรถกระบะอีกสามคัน

ต้องใช้อุปกรณ์ตัดทางช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
ส่วนคนขับรถกระบะและผู้โดยสาร

ก่อนเกิดเหตุรถกระบะทั้งสามคัน

รถตู้ของกู้ภัยที่ขับตามหลังมา

จนชนต่อกันสี่คันรวด
ส่วนสาเหตุเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการสอบสวน
ที่จังหวัดฉะเชิงเซาตำรวจสพบางประกง

บนถนนบางนาตราดในพื้นที่ตำบลบางประกง

จุดเกิดเหตุอยู่ช่วงหลักกิโลเมตรที่ สี่สิบแปด

ทำให้นางสาวสุธนีพุทธศิริอายุ ยี่สิบแปด ปี

กู้ภัยช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล

จึงพุ่งชนท้ายรถพ่วงสิบแปดล้ออย่างจัง

จะขับรถเก๋งมาชนท้ายอีกคัน

ดอนเจดีตะบนสะแก้วอำเภอเมืองสุพรรณบุรี

และนางสาวสำเริงดวงแก้วอายุ สี่สิบเจ็ด ปี
ภรรยาเสียชีวิตติดภายใน

กู้ภัยใช้อุปกรณ์ตัดทางงัดซากรถ
นำศพสองสามีภรรยาออกมาด้านนอก

ส่งโรงพยาบาลศูนย์เจ้าพระยายมราช
ตำรวจสพสะแก้วสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายสุวิทย์ผู้ตายและ
กำลังพาคนงานก่อสร้างกลับไปส่งที่บ้าน แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุ รถเสียหลักตกข้างทาง และมีรอยเบรกเป็นทางยาวเกือบ ยี่สิบ เมตร ก่อนจะพุ่งชนต้นไม้อย่างจัง จนสองสามีภรรยาเสียชีวิต